แถวเนี่ยพุ่งตกสระน้ำกลางเมืองเลยนะคะที่สกลนคร
แล้วก็มีผู้โดยสารนะนั่งอยู่บนรถสองแถวด้วย
แต่ว่าโชคดีโชคดีที่พลเมืองเห็นแล้วก็ไปช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นเหตุสองแถวที่ตกสระน้ำ

กลางเมืองคือบริเวณสระน้ำสวนหย่อมลานรวมน้ำใจ
ที่สี่แยกประตูเมืองสกลนครนะคะ
โดยกู้ภัยเมตตาธรรมมูลนิธิวีอาร์กู้ภัยก็ไปตรวจสอบ
โอ้โหพอไปถึงแล้วเจอสภาพนี้เลยค่ะ
เป็นสองแถวอยู่ครึ่งคันแล้วโผล่มาแต่หลังคา
คนขับรถสองแถวก็คือนายสนสินเจริญดีอายุ หกสิบเอ็ด ปี
แล้วก็มีภรรยาที่ทำหน้าที่เก็บเงินเนี่ยค่ะ
ผัวเมียยืนอยู่บนฟุตปาด
สภาพก็ตื่นตกใจแล้วเสื้อตัวเนี่ยเปียกโชคไปหมดเลยนะ
จากคนขับกับคนเก็บเงินแล้วยังมีผู้โดยสารอีกนะคะห้าคน
แต่ก็ช่วยเหลือส่งโรงพยาบาลศูนย์สกลนครไปแล้ว
ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ทีนี้ก็ถามนายสนสินคนขับกับภรรยาหน่อย

ทำไมอยู่ดีมันถึงพุ่งไปตกสระน้ำกลางเมืองแบบนี้ได้
โดยคนขับบอกว่าผมขับรถมาจากคิวรถในตลาดเทศบาลนครสกลนคร
จะมุ่งหน้าไปยังบ้านธาตุแล้วก็มีผู้โดยสารนั่งมาห้าคน
ทีนี้จุดที่เกิดเหตุเป็นสี่แยกไฟแดง
เขาเรียกกันนะชาวบ้านเขาเรียกว่าสี่แยกประตูเมือง
เลี้ยวซ้ายไปทางบ้านท่าตามปกติ
แต่ทีนี้ตอนจะเลี้ยวซ้ายคุณผู้ชม มันหมุนพวงมาลัยไม่ได้
รถมันเลี้ยวไปทางซ้ายนิดเดียวเท่านั้นเอง
ก็เลยตกใจไงแทนที่จะเหยียบเบรกปรากฏว่าไปเหยียบคันเร่ง
มันก็เลยพุ่งทะยานปีนขึ้นไปบนฟุตปาด
ชนกระถางต้นไม้ประดับแล้วก็รอบสระเนี่ยนะ
มันมีพวกกอเข็มอยู่ใช่ไหมเขาปลูกเป็นแนว
มันก็ทะยานลงไปเลยค่ะแล้วนายสนสินกับภรรยาเนี่ยนั่งอยู่ข้างหน้า
พอลงไปอยู่ในสระน้ำเรียบร้อยแล้วก็ตะเกียกตะกายออกมา
จังหวะนั้นมีพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ สามสี่ คน
ก็กระโดดลงมาช่วยผู้โดยสารทั้งห้าคนขึ้นมาจากน้ำด้วยความปลอดภัย
และผู้โดยสารบางรายก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ขณะที่นายอัธพลทิพย์สุบันพนักงานอู่เดนโซคาเซอร์วิส
เขาตั้งอู่อยู่ตรงข้ามจุดที่เกิดเหตุ
ก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะผมทำงานอยู่ในอู่นะ
เสียงมันดังโครมมาเลยผมก็ตกใจหันไปมองว่ามันมาจากที่ไหน
ปรากฏว่าหันไปนะเห็นสองแถวเหินฟ้าลอยไปตกลงในน้ำ
แล้วก็เพื่อนในอู่อีกสามสี่คนก็เลยวิ่งข้ามถนนมากระโดดช่วยเหลือ
ผู้โดยสารที่อยู่ด้านหลังนะคะแล้วก็ช่วยคนขับกับภรรยาที่อยู่ด้านหน้า
ออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ